คุณผู้ชมมาต่อกันที่คอนเทนต์สนุกอันนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ
บันเทิงไทยรัฐภูมิใจนำเสนอจริงนะจ๊ะ
จะบอกว่าดาราเดี๋ยวนี้เราไม่ได้ติดตามเขาแค่
เรายังติดตามเขาได้ในยูทูปด้วย
แล้วปัจจุบันนี้คู่สามีภรรยาชอบมาทำแบบยูทูปด้วยกันอย่างนี้คุณผู้ชม
เดี๋ยวขอเปิดตัวด้วยคลิปนี้ละกันคุณผู้ชมค่ะ

เลยอะ
ที่เปิดตัวด้วยคู่นี้เพราะอะไรรู้ไหม
บอกเลยพอจับคู่กันทำยูทูป

นี่เขาเคยเป็นพระเอกนางเอกกันมาใช่ไหมคะ
เริ่มจะลืมภาพนั้นไปแล้ว
น่ารักดีคุณซีซีวัดและคุณเอมมี่กลิ่นปฐุมนี่แหละ
ใครจะไปคิดค่ะว่าคุณอดีตพระเอกนางเอกคู่นี้น่ะ
เขาจะหันมาเอาดีทางด้านตลกกับเขาด้วยนะ
แถมเสียงตอบรับปังปุริเย่มาก

เผยแพร่ผ่านช่องบางภูนแคมปัส
ชื่อช่อง บางภูนแคมปัส

แถมรายการก็มีคนดูเนี่ยพุ่งไม่หยุดเลย
แล้วก็ตอนหลายแล้วก็หลายตอนด้วยนะที่เป็นแสนวิว
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเนี่ยเลยถือโอกาสเปิดใจนะคะ
เอมี่บอกว่าดีใจเหลือเกินที่แฟนให้การตอบรับดีมาก
ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้
คอนเทนต์ไหนนะช่วยทำให้คนดูยิ้มได้
บอกเลยว่าประสบความสำเร็จปรบมือเลยจ้

เป็นคนสบาย
ชอบนะหลายคลิปบ้านนี้ฮาดีคุณผู้ชมค่ะ
แต่พูดถึงเจ้าพ่อเจ้าแม่คอนเทนต์สายโซเชียลตัวจริง

คุณแจ๊สสปุ๊กนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก

และชาแนลสปุ๊กนิกปาปิยองปุ๊กปุ๊ก
บอกเลยว่าคุณต้องตามนะ
นี่ยอดคนกดเขาเนี่ยห้าล้านสามไปแล้ว

แล้วรายการของบ้านนี้เขาใช้ชื่อว่า

จะได้เห็นมุมหวานปนฮาของคู่นี้ค่ะ
เอามาเป็นจุดขายแล้วก็จุดแข็งที่แฟนรายการเขาชอบมาก

ว่าทำไมรายการไอ้แจ๊ดคุณแจงเนี่ยแต่ละตอนเนี่ย
ยอดวิวทะลุล้านทั้งนั้นเลยค่ะ
เดี๋ยวไปดูหน่อยค่ะ ก็เป็นช่วงสถานการณ์ย่ำแย่
ด้วย กระปุกต้องออกมาเฉิดฉาย อันไหนที่มันเป็นคอนเทนต์ผมเนี่ยแต่ผมผมคิด
อะไรมาอย่างเงี้ยจะตามเขามาถ่ายแต่ละทีเนี่ยโอ้โหโอ้โหแสนยากยาก มาก ยากมากคุณนึกว่าติดต่อลิซ่าแบ็คพิงค์มาถ่ายคลิปว่ากู ไม่อยากจะ ทะเลาะกับกูว่างั้น

ที่หลายบ้านไม่ได้เอามาพูดกันเท่านั้นเอง

บ้านนี้เคยเหมาแผงลอตเตอรี่มาแล้วนะ
มานั่งซื้อแล้วก็มานั่งตรวจดูไปพร้อมคุณผู้ชม

แจงเขาชอบเสี่ยงเลขไงเออ

ถูกต้องนะคะแต่ว่านางเป็นอย่างนี้จริงนะคุณผู้ชม

บ้านของพี่ตั๊กบริบูรณ์

ยอดคนติดตามเขาก็ไม่น้อยหน้านะคะล้าน
ล้านห้าเออนะคะคนตามเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชม

ซึ่งแน่นอนนะคะความน่ารักของบ้านนี้นะคะคอนเทนต์ของเขาก็เกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยแหละค่ะ
ลูกสาวน้องบีลีฟนะคะที่สำคัญค่ะเอลซี่
ภรรยาสุดสวยที่พูดไทยไม่ค่อยชัดเพราะเป็นลูกครึ่ง
แกล้งเมียแกล้งเมียตลอดหลายคนก็เฮหลายคนก็ฮา
แล้วบางทีภรรยาเขาก็เอาคืนด้วยนะเออนะคะเรียกว่าครบเครื่องจริงนะคะ
พูดไทยไม่ค่อยชัดแต่ตอนว่าสามีชัดทุกคำเลย
หลายคนก็จะโบ๊ะบะชอบมากเลยนะคะ
ก็ถือว่านี่แหละค่ะคู่สามีภรรยาที่ทำคอนเทนต์ยูทูปแล้วก็ปังมากจริงจ้า
แต่ส่วนใหญ่บ้านไหนที่แบบว่าทำยูทูปดังนะคุณผู้ชมสังเกตดูดีนะ
บ้านนั้นคือผัวกลัวเมีย ผัวให้เกียรติเมีย รักและเกรงใจ
เชื่อเมียทุกอย่างได้ดีหมดคุณผู้ชมค่ะ